เป็นความน่ารักของเจ้าจ๋อค่ะได้ฉายาว่าหลวงพี่จ๋อ
คือเราเคยนำเสนอข่าวไปสั้นแล้ว
แต่ให้ดูแบบเต็มๆกันหน่อยก็แล้วกันที่วัดหนองยาวใต้
ตำบลหนองยาวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะคะไม่กลัวคนเลย
ชอบอยู่กับพระเวลาคนไปทำบุญก็ชอบนั่งอยู่ข้างพระ
เพราะคนเอาอะไรไปถวายพระ เจ้าจ๋อก็ได้กินไปด้วย เดี๋ยวลองไปดูนะคะ ครับ อ๋อ
อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก ไม่กลัวคนเลย
เลือกกินขนมนะคะได้ฉายาว่าหลวงพี่จ๋อค่ะ
ชอบอยู่กับพระชอบอยู่กับคน

เวลาคนไปทำบุญถวายพระทหารให้พระใช่ไหมคะ
ก็จะมีของขาวของหวานอะไรแบบเนี้ยแหมหลวงพี่จ๋อเน้นของหวาน
อ๋อเหรอฮะ ชอบของหวานชอบขนมค่ะวัดหนองยาวใต้นะคะ
ที่อำเภอเมืองสระบุรีนะคะเราได้เจอกับท่านเจ้าอาวาสวัดค่ะ
พระวินัยทรศิรพงศ์ท่านบอกว่าเมื่อสองปีก่อน
พระลูกวัดเห็นเจ้าจ๋อเดินมาในวัด ทางเจ้าอาวาสบอกว่า
ก็ออกมาดูเป็นลิงตัวผู้ตัวผอมมาก
เมื่อก่อนเขาผอมด้วยเหรอครับเนี่ย จำไม่ได้เลย สองปีก่อนผอมมาก
ให้พระลูกวัดบอกมันผอมน่าสงสารจังเลย
เอาอะไรให้มันกินหน่อยช่วงแรกแรกก็ไม่กล้าเข้าหาคน
ไม่กล้า เข้าหาพระ หลัง หลังพระ ให้อาหารทุกวันอัตรา ชอบ มากเลยไอ้ที่มันอ่อนๆอยู่ข้างในนะ และ
มันเริ่มไว้ใจ เริ่มเข้าหาแต่ละวันนะคะ
เจ้าจ๋อเข้ามาเป็นเวลานะคะคุณผู้ชมค่ะ
จะมาช่วงเวลาเจ็ดโมงครึ่งถึงแปดโมงหลังจากนั้นไปนอน
พอญาติโยมนำอาหารมาไหว้ที่ศาลก็ไปหยิบกิน อืม
ครับกินแล้วก็นอน นั่นน่ะสิ ช่วงวันพระเนี่ย ญาติโยมมาทำบุญเนี่ยหลวงพ่อจอเคยลงมาไหม ลงมา
แต่ว่าวันพระวันนี้ไม่เห็น
แต่ว่าจะลงมาเรื่อยๆ
มากเนี่ยสามวัน สามวันกลับมาเนี่ยโอ้โหให้อะไรกินหมดเลยเพราะหิว
เพราะไปข้างนอกมันไม่เหมือนที่วัดนะเพราะว่าบางทีนะโยมก็โทรมา
พระอาจารย์เนี่ยลิงมาที่บ้านของโยมเนี่ยเจ้าจ๋อมาที่บ้านของโยมเนี่ย
โทรมามาจับมันไปหน่อย ซึ่งพระก็จับไม่ได้
นะเพราะว่าเขาก็อยู่โดยธรรมชาติของเขา
หลายคนนะแต่ว่าคนที่จะเจอเนี่ยยี่สิบคนเจอประมาณแค่คนสองคนเท่านั้นเอง
ที่จะเจอเขาเพราะเขาจะไม่ค่อยอยู่เป็นนิ่งเขาจะเดินไปเรื่อยๆ
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอาหารสุดโปรดของหลวงพี่จ๋อก็คือ

ระยะหลังชาวบ้านเอาขนมมาให้กิน

ชาวบ้านเอาผลไม้เอานมมาให้เนี่ยหลวงพี่จ๋อมอง
แต่พอชาวบ้านเอาขนมมาให้

อืม นี่ไม่ใช้หลอดด้วยนะฮะ อ่า

หวานไงนมหวานชอบกินของหวาน นี่ดูทำหน้าอร่อยค่ะ อ๋อ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเออกินอา
หารคลีนนะสุขภาพน่าจะเพรียวนะฮะแต่ว่าหลังๆนี่น่าจะหนักขนมไปหน่อย ระวังสุขภาพด้วยครับเป็นห่วงครับไปดู ค่ะ